ค่ะดีค่ะยังไม่เจอเลยค่ะ

สวนสัตว์เปิดเขาเขียวชนบุรีนี่ก็มีหลายตัวนะ
ที่โล่งกว้างตัวใหญ่คอยาว
ดูในสวนสัตว์กับดูแบบนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะ
เห็นวิ่งอยู่บนถนนน่ากลัวเหมือนกันนะคะ
นี่ลูกมันนะอันนี้ลูกมัน

เขาบรรทุกลูกยีราฟสองตัว
ก็ใส่รังแล้วก็ใส่รถบรรทุกไป
เพื่อจะไปส่งที่ศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าปลาจีนบุรี

แถวถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซากบินบุรีเนี่ยนะฮะ

แล้วมันก็เปิดรังของมันออกมาเองสองตัว
โผล่หัวขึ้นมาคอยาว

นี่ฮะวิ่งไปอยู่ป่าย่าข้างทางแถวนี้
ตามจับได้ตัวหนึ่งค่ะอีกตัวหนึ่งยังจับไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวไปดูภาพล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา
มีกล้องหน้ารถของชาวบ้านคันหนึ่ง
เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เขาเจอฮะเจอตัวหนึ่งที่ยังจับไม่ได้

นี่ฮะ เห็นไหม
ฟื๊บเราทำภาพช้าหน่อย
พอกลางคืนยิ่งสงสารมันนะ สงสารมากใช่
มันอาจจะไม่รู้ว่าโอ้โหมันอยู่ที่ไหนเนี่ย
มีรถมีแสงไฟมีถนนอะไรแบบเยอะแยะไปหมด
นี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของชาวบ้าน

ตอนที่เขาขับรถมาบนถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเซากบินบุรี
ก็เห็นยีราฟที่เป็นข่าวหลุดจากรถหกล้อขณะติดไฟแดง
วิ่งมาลักษณะคล้ายจะข้ามถนน
คือชาวบ้านเขาไม่ได้หยุดรถดูทันทีนะครับ
เขาก็ไม่รู้ว่ายีราฟเนี่ยวิ่งไปทางไหนต่อ
เพื่อเอาไปวิเคราะห์วางแผนว่าลูกยีราฟอีกหนึ่งตัว
มันจะตะเลิศหนีเข้าป่าไปทางไหน

เหตุการณ์นี้นะครับย้อนไป ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
กรงยีราฟไปตามถนน
เพื่อเคลื่อนย้ายไปปลายทางเป็นศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าที่ปลาจินบุรี

ช่วงนั้นคนขับบอกว่ามองไปที่กระจกหลัง
เห็นคอยีราฟโผล่ทะลุกล่องไม้ขึ้นมา แบบนี้ฮะอ่า
แล้วก็เห็นยีราฟสองตัวกระโดดลงไปจากรถ
นี่ คนขับก็ตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกนะฮะ

ก็แจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตามจับมาได้ตัวหนึ่ง
ตอนนี้นำไปส่งถึงที่แล้ว
เพาะพันธุ์สัตว์ป่าปลาจีนบุรีปลอดภัยดี
แต่อีกตัวนึงนี่แหละเป็นลูกยีราฟนะครับ
เจ้าหน้าที่หาทั้งทางบกทางอากาศ
หาตลอดทั้งวันทั้งคืนที่ผ่านมา

กระจายหารัศมีสามถึงห้ากิโลเมตร

วิ่งผ่านหน้ารถของชาวบ้านที่ขับผ่าน

ขึ้นไปสามลำแต่ก็ไร้วี่แวว
คอมันก็ยาวขนาดนี้คุณเขียนมาสอน
แต่มันอาจจะไปซ่อนตัวหรือยังไง
ตกใจอย่างนี้หรอไปหลบอยู่ที่ไหนเนี่ยใช่ไหม
เนี่ยฮะนายกวีพัฒน์มั่นเจริญ
บอกว่าได้บินขึ้นสูงไปห้าสิบเมตร

รัศมีสิบกิโลเมตรจากจุดที่มันกระโดดหนีไปนะครับ
จุดที่เป็นป่าแต่ก็ไม่เจอร่องรอย
อืมไม่เห็นยีราฟเลยครับ
เชื่อว่ามันคงอยู่แถวนี้นี่แหละนะ

แต่อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะล้มอาจจะสลบ
หรืออาจจะเป็นอะไรสักอย่าง

ป่าตรงไหนเราก็เข้าละเลงตรงนั้น
บินโดยความสูงห้าสิบ ห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตร
แล้วก็ลงมาต่ำก็เหลือประมาณยี่สิบสามสิบเมตร
แล้วแต่โอกาสก็ละเลงแล้วก็
ไปทั่วครับไม่ไม่เห็นครับ

คิดว่าถ้าเขาล้มเขาคงอยู่ไม่ไกล
ถ้าไม่ล้มนะไปไกลกว่าค้นหาแน่นอน

บริษัทซาฟารีเวิลด์จำกัดมหาชนบอกว่ายีราฟตัวที่หลุดไปเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับนำมาจากแอฟริกาใต้มากับฝูงยีราฟอีกเจ็ดสิบเจ็ดตัว
อืมอ่ามาทางเครื่องบินนะฮะสาเหตุที่มันหลุดออกไปก็เกิดจากรถโฟล์คลิฟต์
หรือว่ารถยกรังขนยีราฟทำกรอนประตูขนยีราฟเบี้ยวอ่า
มันต้องใส่รังไปนะครับหลังจากขนย้ายลงจากเครื่องบิน
แล้วก็เอาขึ้นรถบรรทุกเนี่ยนะฮะทีนี้พอกรอนประตูมันเบี้ยว
ประตูมันก็เปิดออกเองช่วงนั้นติดไฟแดงอยู่บนถนน
ยีราฟที่โผล่คอมาก็อาจจะตกใจ อ่าทีนี้ตกใจแล้ว ค่ะ
รังมันเปิดไงมันก็เลยกระโดดแล้วก็วิ่งหนีลงไปนะฮะ
นายสุเมธกมลนาฏกมลนรนาถรองผู้มนวยการองค์การสวนสัตว์
ในพระบรมราชุปธรรมนะครับให้ความรู้เรื่องของกรณีการซื้อขายตัวยีราฟนะครับ
บอกว่าเป็นเรื่องถูกกฎหมายนะครับทำได้อยู่ในไซเตส
หรือว่าอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้ศูนย์พันธุ์
บัญชีที่สองที่ไม่เคร่งครัดจับตามองเนื่องจากสามารถเพาะขยายพันธุ์ได้
ประเทศที่ส่งออกสัตว์ชนิดนี้มากที่สุดก็คือแอฟริกาใต้ ต้นทางของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ
ราคาที่ซื้อขายก็มักซื้อเป็นลูกยีราฟที่หย่านมแล้ว ราคาซื้อขายกันเมื่อสิบปีที่แล้วหลักแสนบาทตัวหนึ่งนะ
แต่ปัจจุบันก็น่าจะราคาสูงมากกว่านี้ การซื้อขายข้ามประเทศมักขนส่งทางเครื่องบินแล้วก็เรือนะครับ
การสวนสัตว์เคยสั่งซื้อยีราฟเช่นกันจากแอฟริกาใต้มาทางเรือ
ส่วนทางเครื่องบิน ทางองค์การสวนสัตว์ไม่เคยส่งทางนี้เนื่องจากราคามันแพง
แล้วต้องเช่าเหมาลำ เป็นเครื่องบินขนาดใหญ่อย่างเช่นเครื่องบินของ โบอิ้ง เจ็ดสี่เจ็ด อย่างนี้นะครับ
การขนส่งยีราฟจะไม่ใช้ยาสลบนะครับเพื่อให้ยีราฟลุกนั่งสบาย
หากฉีดยาสลบอาจทำให้เกิดอันตรายได้เนื่องจากคอมันยาวกว่าสัตว์ทั่วไป นะฮะ
ทีมข่าวก็ค้นหาข้อมูลนะครับพบว่าเครื่องบินแอนโทนอฟถือเป็นเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
เคยใช้ทางทหารของอดีตสหภาพโซเวียตปัจจุบันปรับเปลี่ยนมาเป็นเชิงพาณิชย์ก็คือใช้ขนยีราฟ
ขนาดยีราฟตัวสูงก็อยู่ในเครื่องบินลำนี้ได้
ใช่คอยาวมากนี่ฮะ ถ้าเปรียบเทียบยีราฟหกสิบแปดตัวที่เป็นข่าวที่เป็นลูกยีราฟสูงมากสุดสามเมตร
สามารถบรรทุกขึ้นมาได้แบบสบายเนื่องจากเครื่องบินสูงสิบแปดเมตร
ถ้าเทียบกับยีราฟหกสิบแปดตัวที่เป็นข่าวเนี่ยลูกยีราฟสูงมากสุดก็สามเมตร
เราถามไปยังกรมประสุทธิ์นะครับทราบว่าก่อนจะนำยีราฟเข้ามาในไทย
ต้องยื่นใบขออนุญาตนำเข้ารวมทั้งใบรับรองจากประเทศต้นทาง
ที่ระบุว่าไม่มีโรคติดต่อร้ายแรงก่อนนะครับยื่นมาที่กรมประสุทธิ์นะฮะ
ขนส่งมาทางเครื่องบินหรือว่าเรือแล้วก็มากักตรวจโรค
หลังจากนั้นก็ค่อยไปต่อแต่เมื่อวานนี้ระหว่างไปต่อมีสองตัวหลุดออกมา
จับได้ตัวหนึ่ง ค่ะใครเห็นแจ้งเจ้าหน้าที่หน่อยนะคะ
นี่คืนที่สองแล้วเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนนะครับ